บนเวทีคอนเสิร์ตค่ะพอเสร็จงานปุ๊บปั๊บนะคะทั้งคู่ก็ลงมาเปิดใจกับพี่ๆนักข่าวค่ะ
โดยคุณแม่นิโคนะคะบอกว่าเอาจริงภูมิใจในตัวลูกชายที่เติบโตมาเป็นคนดีนะคะ
แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนก็ถามคนจ้างงานว่าทำไมแบบว่าเลือกน้องทิกเกอร์มาเป็นพรีเซนเตอร์
แต่ก็บอกนักข่าวว่าอย่าอย่าพูดเยอะมัน ซึ้ง ใช่ควร จะร้องไห้ อีกแล้ว จำ ได้ไหมตอนที่ แบบเปิดอัลบั้มลูกอะร้องไห้หนักมาก เขา ปลื้มเนาะ ซึ้งใจเนาะลูกเขา น่ารัก อะ เขาแบบ ดีใจ อะปลื้มใจอะ
ทั้งแม่เลย ใช่นะคะแล้วก็คุณผู้ชมความน่ารักคือลูกชายสอนคุณแม่เต้นเพลง
ตัวเองอ่าชื่อเพลงว่าผิดหน้าที่เนี่ยโชว์แบบนี้เออ แล้วพี่นึกว่าเป๊ะมากนะคะ เป๊ะ
คือทำได้แบบเป๊ะตามแบบลูกเลยอะคุณผู้ชมซึ่งแม่นิโคเปิดใจว่า
ถ้าวันหนึ่งลูกชายมีแฟนยอมรับว่าก็อาจจะเหงานะคะแต่ก็เข้าใจลูกนะคะ
เพราะว่าแม่อยู่กับเขาด้วยตลอดชีวิตไม่ได้หรอกนะเอาพลอยฟังไว้นี่เขาพูดอย่างนี้
ซึ่งจริงแล้วนะคะทิกเกอร์ตอนเด็กก็เคยมีแฟนนะเราก็เพิ่งรู้

ส่วนที่หลายคนเชียร์ให้ทิกเกอร์เป็นแฟนกับสาวอาไอโฟอีฟเขาเล่น เอ็ม วี ด้วยกันแล้วน่า

คือหลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นแฟนกัน อันนี้แม่นิโคก็บอกว่าแล้วแต่ลูกชายเลยแต่ที่
คุณผู้ชมไปดูความน่ารักทั้งการเต้นนะคะและการให้สัมภาษณ์เลยค่ะ

ที่คนจับจิ้นกัน Sorry อาไอ อาไอ อาไอน่ารักค่ะน่ารักค่ะ
เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน นะคะเป็นเพื่อนแต่ว่าถามไปถามมาบอกว่า
พี่นิโคเจอบ่อยไหมเจอบ่อย เอ้า เอ้า อาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือเปล่าก็ไม่แน่